สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับคุณปอครับ

ถ้าเป็นภาษาภาคมวย เขาภาคว่าพลิกไปพลิกมาครับ
มันเรื่องอะไรล่ะครับปมแปดปีนายก ของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
วันนี้ต้องลุ้นกันว่าระหว่างคำชี้แจง ของอาจารย์มีชัย
ในฐานะอดีตประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
แล้วชี้แจงในฐานะพยาน กับคำชี้แจงของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่เขาชี้แจงว่าบันทึกของคณะกรรมการร่าง
ระหว่างกับอาจารย์มีชัยกับคณะกรรมการร่างเนี่ยต่างกันนะครับ
ของอาจารย์มีชัยเนี่ยสรุปว่าความเป็นนายก ต้องนับตั้งแต่
รัฐมนูลฉบับใหม่ประกาศใช้ หก เมษา หก เมษา หกสิบ
แต่ในบันทึกของกรรมการร่างที่เขาหารือกันถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ย
เขาหารือกันว่าต้องนับตั้งแต่ปี๕๗
นับตั้งแต่เริ่มเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกอ้าวแล้วสิครับ มันต่างกัน
อาจารย์มีชัยบอกว่า ไม่มีเอกสารรับรองรายงานการประชุม
แต่คณะกรรมการร่างบอกมีเอกสารรับรองรายงานการประชุมเรียบร้อยนั่นก็เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องใหญ่ก็คือว่าเอกสารของอาจารย์มีชัยมันหลุดออกมา
เรื่องใหญ่ขนาดนี้หลุดออกมาได้ยังไง หลุดมาโดยสำนักงานในชั้นธุรการหรือมีคนจงใจให้หลุด
ถ้าคนจงใจให้หลุดได้คนนั้นไม่ธรรมดา และให้หลุดเพื่ออะไร ใครสกัดใคร
นี่คือคำถามที่คนไทยอยากรู้ ฉะนั้นเราจะคุยเรื่องนี้กับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรหน่อยครับ
อาจารย์สมชัยทุกวันนี้ท่านเป็นประธานคณะกรรมการ ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย
อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สุภาพคลี่ขจายครับ
ครับอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้ยังไงเรื่องเอกสารหลุดนี่แหละ
มองว่าใครได้ประโยชน์จากเอกสารหลุด
คืออย่างนี้ครับพี่สุภาพครับผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันเป็นเหมือนกับศึกสงครามย่อยๆครั้งหนึ่งทีเดียวนะครับ
คือลำพังนะฮะผมใช้คำว่าลำพังเนี่ย
ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราไม่มีความสามารถที่จะไปหยิบเอาเอกสารมาโต้ตอบกันอย่าง
ฉับพันทันทีทันใดได้นะครับหนึ่งเนี่ย
ระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มีทางเลยใช่ไหมที่จะปล่อยให้รั่วออกมา ยาก
ครับยากนะครับ แม้แต่เราอยากจะค้นคว้าเนี่ย
เราก็ไม่มีปัญญาที่จะเข้าถึงเอกสารต่างเหล่านี้นะ
พิมพ์เป็น เล่มนะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้แก่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ อืม
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนคนละเล่ม แล้วก็มีเก็บไว้เพิ่มเติมอีกหนึ่งเล่มเท่านั้นนะฮะ
สมุดของรัฐสภานะครับเท่านั้นเองนะครับไม่มีใครมีมากกว่านี้
แล้วก็คนซึ่งจะมีความจำได้ว่าครั้งนี้เขาพูดว่ายังไงครั้งนี้
มีมติว่ายังไงเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการประชุมโดยตรง
ต้องอยู่ในยี่สิบเอ็ดคนนั่นแหละนะครับคงจะไม่ได้เป็นระดับเด็ก
แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยิบเอาประเด็นออกมาตอบโต้กัน
แล้วก็แบบว่าทันควันกันเลยนะเหมือนหนังจีนอะคุณคุณสุภาพ
ฝ่ายหนึ่งปล่อยอาวุธอีกฝ่ายหนึ่งก็ปล่อยอาวุธตามมาเลยทันทีเนี่ย
มันก็จะต้องเป็นเรื่องซึ่งมีเจตนาที่ชัดเจนนะครับว่าต้องการทำให้คำชี้แจงของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ย
กลายเป็นผมใช้คำว่ากลายเป็นศูนย์ไปนะฮะนั่นก็คือหมายความว่า
สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเลยที่พอจะเชื่อถือได้นะครับ
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เกมถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์มีชัยเสียเปรียบแล้วครับ
นะครับ เพราะว่าท่านเองเนี่ยท่านไปไปทำคำชี้แจงแต่ถึงศาล
แล้วก็บอกว่าไอ้ครั้งห้าร้อยเนี่ยครั้งสุดท้าย
และไอ้ที่ประเภทเขียนไว้ในครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยจดบันทึกผิดใช่ไหม
ซึ่งเราก็คิดว่าเออถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยแหมไอ้คนนั่งประชุม
ก็คงจะต้องเป็นคนที่ถูกต้องล่ะ ปรากฏไอ้ห้าร้อยหนึ่งมันตามมาครับ
พี่สุภาพ ใช่ไหมแล้วก็บอกว่ามีการประชุมกันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง
เพราะฉะนั้นห้าร้อยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วในหน้าสองของเอกสาร
บันทึกครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเนี่ยยังเขียนว่าที่ประชุมเนี่ย
รับรองรายงานการประชุมนะครั้งที่สี่ร้อยกว่าจนถึงครั้งที่ห้าร้อยเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็มีมติเรียบร้อยคือไม่ใช่มีมติเฉยนะ
มีอนุกรรมการตรวจและที่ประชุมได้มีมติรับรอง
แสดงว่ามันสองขั้นนะ แปลว่าเอาง่ายๆอาจารย์ เวลาเราไม่มากเนี่ย
เอาง่ายเขาเอกสารที่คณะกรรมการร่างเสนอไปเนี่ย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
อันที่สองเนี่ยสรุปอีกทีนึงเอกสารของอาจารย์มีชัยเนี่ย
เห็นว่าควรจะนับตั้งหลังปีหกศูนย์ นับของเก่านั้นไม่ได้
ด้วยเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เอกสารของกรรมการร่าง
ที่พูดกันถึงเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้นับไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ด้วยเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่มันขัดแย้งกันระหว่างอาจารย์มีชัย
ประธานกรรมการร่างกับคณะกรรมการร่างที่เขาไปแสดงเจตนารมณ์กัน
ครับ ใช่ครับ แล้ว ถามว่าใครมีน้ำหนักมากกว่า นะฮะ ใช่ไหม อ่า
ถ้า เป็นคำพูดนะฮะเอากรรมการสู้ประธานไม่ได้เออ
ประโยคนี้แล้วกัน แต่ถ้าเป็นเอกสารเนี่ย
ประธานก็สู้เอกสารไม่ได้ เพราะเอกสารมันเป็นสิ่งที่เป็นบันทึกการประชุม
แล้วก็ระหว่างสองอย่างนะฮะหนึ่งรายงานการประชุม
กับสองบันทึกการประชุมเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
บันทึกการประชุมสำคัญกว่ารายงานการประชุม เพร
บันทึกการประชุมนั้นคือทุกคำพูดทุกตัวอักษรที่ถอดออกมาจากเทป
ครับ เมื่อวานเนี่ยผมวิเคราะห์ว่า
เอกสารหลุดของอาจารย์มีชัยเนี่ยไปกดดันตุลาการทั้งเก้าท่าน
เพราะถ้าท่านวินิจฉัยตรงกันกับที่อาจารย์วินิจฉัยอาจารย์มีชัยยื่นไป
แล้วหลุดออกมาเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่
มันจะเป็นเรื่องว่าชี้นำมันจะเป็นเรื่องว่าครอบงำ
แต่พอเอกสารของกรรมการร่าง ยันไปอย่างนี้เนี่ย
อาจารย์ใช้คำว่านี่เป็นสงครามเขาสู้กัน ใครสู้กับใคร
ชาวบ้านไม่เกี่ยวครับงานนี้ ชาวบ้านไม่เกี่ยวครับ ชาวบ้านไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจและก็ผู้อยากมีอำนาจ
ในประโยคนี้แล้วกัน ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มีกลไกเส้นสายในคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งคู่ครับ
แล้วก็ใช้เวทีนี้เป็นเวทีในการที่จะทำให้คุณประยุทธ์สามารถอยู่ต่อได้หรือไม่
แล้วก็ถ้าอยู่ต่อไม่ได้ใครจะอยู่ต่อแทน
อันนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้น
คนที่ทำเรื่องนี้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะใช้ประโยคนี้แล้วกัน
อย่าไปกล่าวหา มากมายนัก อืมอืม คือผมสนใจตรงที่ว่าอาจารย์เนี่ย
เคยเป็นเลขาธิการกรตไอ้กรกต เป็นกรรมการครับ
ไม่ได้เป็นเลขาธิการเป็นกรรมการ อ๋อเป็นกรรมการ
ฉะนั้นจะรู้เลยว่าเอกสารแบบนี้เนี่ยองค์กรอิสระเขาไม่มีทางที่จะ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้แต่มันเก่งเกินไป
ใช้ประโยคนี้แล้วกัน อืม คือในระดับของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ความจำของเขาหรือการที่จะหยิบยกเอาเอกสารออกมาในจังหวะ
จะโคนต่างๆ ที่มันพอเหมาะพอสม แล้วก็เชือดเฉือนซึ่งกันและกันในเวลาที่ทันพอดีเนี่ย เออ ระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าทำก็ต้องเก่งมาก ครับ อืมอืม เพราะนั้นก็คือใน ยี่สิบเอ็ด
ผมผมอาจจะพูดคาดการณ์ไปนะครับ
อาจจะคนที่นั่งไม่ห่างกันเท่าไหร่ก็ได้
ฉะนั้นจากนี้ไปเราควรจะจับตามองอะไรอาจารย์
ต้องมองศาลครับว่าสารรัฐมนุนนั้นเนี่ยท้ายสุดจะตัดสินอย่างไร
เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยผมเข้าใจว่าสังคมเนี่ยได้รับรู้ได้รับทราบพอสมควร
แล้วก็เป็นทั้งความจริงที่ประจักษ์เรื่องของการลงตำแหน่ง แปด ปีหรือไม่ แปด ปีนะฮะ
ชาวบ้านก็รับรู้ทั่วทั่วไป
การตัดสินของศาลจึงมีความหมายมาก มีความหมายทั้งการอยู่ต่อของคุณประยุทธ์
และมีความหมายต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการทางการศาล
ข่าวเช้าวันนี้ฝ่ายค้านเขากระดีกระดาขึ้นมาเขามีความหวังว่า
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย เขามีความหวังมากขึ้น
ผมไปอ่านโพสต์ของอาจารย์สมชัย
อาจารย์สมชัยพูดถึงอาจารย์มีชัยขออนุญาตอ่านหน่อย
บอกว่าถ้าหาก เป็นอย่างนี้เนี่ย
ถ้านายมีชัยให้การเท็จในจดหมายชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูล
โปรดเตรียมตัวย้ายบ้านด้วยจะให้ย้ายไปไหนครับ
ตอนนี้ฝนตกครับน้ำท่วมอาจจะต้องย้ายไปหาที่ที่ฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมครับ
แปลว่า แปลว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่อาจารย์มีชัยทำคำชี้แจงไว้
ถูกหักล้างโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ที่เขายืนยันว่าบันทึกการประชุมเรียบร้อยรับรองการประชุมเรียบร้อย
ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้ข้อมูลเหล่านี้มันสวนกัน
อาจารย์มีชัยจะโดนถึงขั้นให้ข้อมูลเท็จกับศาลเหรอฮะ
เป็นการทำคำชี้แจง ซึ่งผมคิดว่าระดับของความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือ
อืมอืม อืม ครับ แล้วก็เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ของคนซึ่งมีตำแหน่ง เอ่อ ถือว่าเป็นบุคลากรภาครัฐก็แล้วกัน

ก็ยังคงสถานะเป็นคณะหนึ่งในคณะกรรมการกฤษฎีกา

ก็จะเป็นประเด็นคือคงไม่ได้เป็นของการให้ความเท็จต่อศาลนะฮะ
แต่เป็นประเด็นของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์การของภาครัฐนะครับ
อันนี้ก็คงจะต้องไปดูแล้วครับว่า
ถ้าหากว่ามีคนหยิบยกเรื่องราวดังกล่าวขึ้นมาเนี่ย
ถ้าหากว่าเป็นจริงเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จจริง
จากบุคคลที่มีสถานะสูงในสังคม
แล้วก็มีบทบาทความน่าเชื่อถือบทบาทในการทำงานต่าง ครับ
บิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อที่ทำให้เกิดประโยชน์ไปในทางใดทางหนึ่งต่อตัวบุคคลนั้นเนี่ย
จะเป็นกรณีของความผิดในเชิงจริยธรรมหรือไม่นะครับ
อันนั้นคงจะต้องเป็นหลายๆฝ่ายช่วยกันดูแหละครับ
แต่ก็ฝากท่านว่าไม่ค่อยดีหรอกครับต่อสังคม
เพราะว่ามันเท่ากับว่าความน่าเชื่อถือของท่านที่มีต่อสังคมเนี่ย
มันละลายหายไปมากแล้วตอนนี้
อืม เอาซะอีกเรื่องหนึ่งปิดท้าย
การเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวฉบับของอาจารย์สมชัยที่ยื่นเข้าไป
ถูกตีตกเรียบร้อย พักเพื่อไทยพักก้าวไกล
เขาเดินหน้าแล้วว่าเขาจะรณรงค์ต่อ
ของอาจารย์สมชัยจะเอายังไงต่อ
ในส่วนของการแก้เป็นรายมาตรานั้นคงคงทำไม่ได้และทำไม่ทันนะครับ
เพราะว่าสภาจะเหลือเพียงแค่อีกสมัยประชุมเดียวหนึ่ง
พฤศจิกายนเปิดแล้วก็น่าจะไม่ทันในเชิงของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาอืม
ดังนั้นแนวทางที่ทางพรรคก้าวไกลทำขณะนี้เนี่ย
ที่จะขอชื่อประชาชน ห้าหมื่น ชื่อ เข้าชื่อกันเสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ให้มีการทำประชามติว่าควรที่จะร่างรัฐมนุนใหม่ทั้งฉบับ
ก็คือถ้าครบห้าหมื่นชื่อ ก็ยื่นชื่อต่อประธานรัฐสภาให้ส่งไป
สามารถทำประชามติพร้อมกันในวันเลือกตั้งได้เนี่ย
กกตก็ต้องรับหน้าที่นี้ไปทำ
ซึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนครับ
ได้ทั้งเลือกตั้งและลงประชามติด้วย หกหมื่น

ที่อาจารย์ยื่นเขาแนบเข้าไปจากภาคประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เป็นหมันไปเลยใช่ไหม จบไปแล้วครับจบไปแล้วครับตอนที่เราเก็บของกลับบ้านแล้วครับ
เขาไปร่วมลงชื่ออีกได้ไหม ได้ครับได้ครับ

ออกเสียงเลือกตั้งนะฮะ ห้าหมื่นคนขึ้นไปนะครับ
สามารถที่จะเข้าชื่อกันผ่านระบบทางอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งขณะนี้พรรคก้าวไกลได้มีการเปิดระบบดังกล่าวนะครับ
ลองตรวจสอบดูนะครับ ก็คงจะมีการเผยแพร่ทั่วไป ครับ
ก็ลงชื่อครับชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
นะครับ แล้วก็ลายเซ็นก็ ถือว่าเป็นลายเซ็นเป็นสิ่งที่ครบถ้วนครับ
สามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งในห้าหมื่นรายชื่อ ซึ่งจะยื่นต่อครมให้มีการทำประชามติได้ครับ
การเมืองจากวันนี้ไปตื่นเต้นไหมอาจารย์
โอ้โหทุกนาทีเลยครับ ไม่ใช่ทุกวันอะ ทุกนาที
วันนี้นั่งลุ้นว่าจะมีอะไรหลุดออกมาอีก
วันนี้จะมีข่าวอะไรวันนี้ใครจะพูดอะไร
วันนี้คุณสุภาพจะต้องมาชี้แนะหรือว่าให้คำวิจารณ์ต่าง
ในเรื่องการเมืองที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอะไรยังไง
เนี่ยต้องติดตามอย่ากระพริบตาแม้แต่ครั้งเดียวครับ
แต่ที่สำคัญคือเรื่องเอกสารหลุด ไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านกับชาวบ้าน
ครับผม ครับผม ทำกัน อะ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดี ครับครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับคุณ